คนบันเทิงเหมือนกันฮะคนบันเทิงก็เฮกันทั่วหน้าครับ
หลายต่อหลายคนเนี่ยที่เคยถูกเคยถูกเคยถูกรอบนี้ก็ถูกอีกที
แต่ไปมามีคนเพิ่งถ้าเรียกแบบภาษาวงการเกาหลี
เขาเรียกว่าเดบิวต์เพิ่งก้าวแห่ขาเข้ามาเป็นผู้ถูกรางวัลครั้งแรก
ครั้งแรกในชีวิตของพี่วูดดี้ฮะ
วันนี้ ถูกลอตเตอรี่
เกิดมาไม่เคยถูกครั้งแรก
ครั้งแรกในชีวิต ถูกลอตเตอรี่เลขท้ายสามตัวเจ็ด
ตอนนี้กำลังตามหาแม่ค้าที่ขายลอตเตอรี่ให้กับวูดดี้
คนนี้เมื่อวานนี้เจอที่นครปฐม มาถ่ายภาพกับวูดดี้

ใครรู้จักแม่ค้าคนนี้พิมพ์มาบอกหน่อย
วูดดี้ต้องการเจอตัวด่วน อยากขอบคุณเขา ถูกมหาศาล สี่พัน บาท เฮ้ย เดี๋ยวนะ ถูก สี่พัน พี่ตื่นเต้นขนาดต้องตามตัวแม่ค้าเลยเหรอ ถูก สี่พัน พี่ขยับฟันแก๊กเดียวสาม สาร เออ
พี่ก็ได้เป็นหมื่นๆแล้ว แต่นี่มันคือความประทับใจไง คุณถูกทุกวันไหมทุกงวดไหมไม่ แต่พี่วูดดี้ถูกดังนั้นนี่คือความประทับใจ สี่พัน บาทตาม ใช่ ไม่อะ
ประกาศเรียบร้อย อยากจะเจอหน้าแม่ค้าที่นครปฐม ขยับต่อไปคนที่ยืนหนึ่งมาตลอดฮะพี่มัมลาคนนี้อ้าวเดี๋ยว พอแล้วโอเคพี่วูดดี้ถือว่าเป็นเดบิวต์อืม
ก้าวเข้าสู่วงการคนดวงดีสำหรับคนบันเทิง

จะถูกมากถูกน้อยถูกทุกงวดยืนหนึ่งตลอด

ถูกใบเดียวมันคือคนดวงดีอีกเหมือนกัน
ใบ สองพัน บาท พี่มัมลาคอนิกฮะ
ส่วนเฟี้ยวฟ้าวสุดสวิงริงโก้

ห้าใบ สามหมื่น บาท

จะถูกหลักร้อยใบห้าสิบใบยี่สิบใบ
เฟี้ยวฟ้าประกาศไว้ว่าจะเอาไปสมทบ

สาราปู่อินนคราช

เฟี้ยวฟ้าวสุดสวิงริงโก้ยังคงยืนหนึ่ง
อยู่ที่หน้าจอทีวีถูกอีกครั้งหนึ่งแล้ว

งวดที่แล้วจ๋อยงวดนี้ไม่จ๋อยฮะ
ยิ้มหวานเลยเลขหน้าสามตัว

ดังนั้นรอบนี้พี่มนต์สิทธิ์คำสร้อยเนี่ย
ได้ไปหมื่นกว่าบาท

ส่วนพี่สุนารีพี่สุสุนารีราชศรีมา

ซื้อสลากนะแต่ว่าซื้อผ่านออนไลน์รอบนี้พี่สุนารีซื้อไปสามร้อยยี่สิบห้าใบเป็นล้านไหม
พังเป็นล้านเลย น่าจะพังเยอะถูกหนึ่งใบ
ถูกหนึ่งใบก็ถือว่าถูกน้อยแต่ก็ถูกนะนะฮะนี่คือคนบันเทิงที่ถือว่าเป็นคนที่โชคดีรอบนี้นะฮะครับ